ส่วนสถานการณ์ในเมียนมาวันนี้ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ เพราะว่าตำรวจปราบจราจนเนี่ย
ผลักดันผู้ชุมนุมกว่าพันคนในย่างกุ้งให้ออกจากพื้นที่โดยมีการเดินเรียงแถวพร้อมโล่ค่ะ

มีรายงานว่าตำรวจปราบจราจนเนี่ยแหละค่ะเขาวางกำลังแล้วก็เดินเรียงแถวหน้ากระดาน
ไปตามท้องถนนสายหลักที่มีผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐประหารปักหลักอยู่

นอกจากนี้ยังมีการนำรถฉีดน้ำมาจอดรอตามจุดต่างๆรอบพื้นที่
และมีการยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดค่ะ
ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ทำให้ผู้ชุมนุมต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่มีรายงานว่ามีผู้ถูกจับกลุ่มอย่างน้อยหนึ่งคน
ส่วนฝั่งตรงข้ามบ้านของนางองซานซูจีภายในนครย่างกุ้งในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนราว ห้าสิบ คนมานั่งสวดมนต์ให้กับนางองซานซูจี
และประธานาธิบดีอุนวินนะคะ
หวังให้พวกเขาได้รับการปล่อยตัวโดยเร็ว
ล่าสุดคาดว่านางซูจียังถูกคุมตัวในบ้านพักของเธอที่กรุงเนปิดอร์
และมีกำหนดขึ้นสารสู้คดีที่เธอถูกกองทัพเมียนมาตั้งข้อหาในวันจันนี้
แต่ทางทนายความก็บอกว่าเขาถูกกีดกันค่ะ
ยังไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับนางซูจีได้ในเวลานี้เลยค่ะ